เรื่องของคุณตาคุณยายที่จังหวัดกระบี่

คือมะละกอเป็นพืชที่ขึ้นง่ายอยู่แล้วนะฮะ
แต่ทีนี้คุณตาคุณยายหาพื้นที่ว่างริมถนน

และปรากฏว่าออกผลมาอย่างดี
เก็บมาจำหน่ายขายได้รายได้นะคุณ
เดือนละ สองหมื่นถึงสามหมื่น บาทเลยนะครับ

นี่แหละฮะไปดูคุณตานุษย์และคุณยายปัธมาสังเมืองนะครับ

ช่วงที่บ้านเขาใหญ่อ่าวลึกนะฮะช่วงถนนเส้นนี้นะครับ
แล้วก็ขายมะละกอจำนวนมากในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด
จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ย
แวะซื้อมะละกออย่างไม่ขาดสายเลยครับ
ก็สร้างรายได้ให้กับสองตายาย
โดยที่ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน

หลังจากที่ลูกสี่คนแต่งงานออกเรือนไปแล้ว
คุณตาและคุณยายก็อาศัยอยู่กับลูกสาวคนเล็ก
แล้วก็เห็นพื้นที่ริมถนนว่าง
ก็เลยเอาเมล็ดมะละกอฮอนแลนด์มาปลูก
ประมาณ๑๐๐ต้นคุณ

ใช่แล้ว ครับ ขึ้นง่ายนะครับ
ปุ๋ยอย่างดีดูแลอย่างดี
ต้นเนี่ยโอ้โหโตเต็มที่นะครับ
ละกอให้ผลผลิตงอกงามเป็นอย่างดี
ก็เลยนำมาสร้างขนำก็เลยมาสร้างขนำอยู่แถวนี้ด้วยนะฮะ
เพื่อวางขายมะละกอที่บอกว่าเด็ดมาจากต้น
สดจากต้นเอามาขายให้กับลูกค้าเลยนะครับ

ใช่เขาบอกมะละกอฮอนแลนด์ปลูกแล้วรวยนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมะละกอฮอแลนด์เป็นสายพันธุ์ที่
ตอนผลสุกนะเนื้อมันจะมีสีแดงอมส้มเลยคุณ
เนื้อหนารสหวานเปลือกหนา
เปลือกหนาก็เลยทนทานต่อโรคด้วย
แล้วก็ทนทานต่อการขนส่งให้ผลดกคุณ
เนื้อแน่นแข็งน้ำหนักดีรสชาติหวานอร่อยนะครับ
ความหวานเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเหมือนกันนะครับ
โดยคุณตาบอกว่าตั้งแต่ปีห้าแปดเนี่ยฮะ
จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ใช้เวลาปลูกในการปลูกสองปี
แล้วก็ใช้เวลาในการขายโอ้โหขายดิบขายดี

แล้วก็นอกจากขายให้ลูกค้าทั่วไปที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแล้ว
ก็ยังขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตัวเมืองกระบี่
แล้วก็ที่ตลาดอ่าวลึกมารับซื้ออย่างต่อเนื่อง
ที่สำคัญนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาคุณ
ชาวจีนครับมักจะแวะมาซื้อกินประจำเลย

กิโลกรัมที่คุณยายคุณตาขายยี่สิบห้าบาทนะครับ

คุณตาคุณยายก็กระซิบบอกมาบอกว่า
หลานเอ้ยก็รายได้ดีเหมือนกันนะ

อย่าบอกใครนะแต่นี่สืบสกุลมาบอกหมดแล้ว
คืออยากให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับว่าคุณตาคุณยาย

ยินดีนะครับมีความสุขนะครับ ใช่ฮะ
มะละกอไปเรื่อยเลยครับโอ้อันนี้สุกไม่สุกนะครับ กินใช่ฮะ
อันนี้คราวนี้เขาว่ากินสุกนะฮะ พันธุ์ฮอลแลนด์นะฮะ ครับ เออ ค่ะ
ก็ช่วยในการขับถ่ายด้วย